อีกหนึ่งเรื่องที่จะพาไปดูเป็นเรื่องของการแข่งขันกีฬา
ช่วงนี้เริ่มมีการแข่งขันกีฬาในท้องถิ่นเกิดขึ้นมากมายแล้วนะคะ
และกีฬาที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้
กีฬาชนิดนี้ที่จะพาไปดูบอกเลยว่าคุณต้องพึ่งสติ

ต้องมีสตินะจ๊ะทุกคน
เออเออเอาล้มเป็นโดมิโน่เลยเออเออ

กีฬาชนิดนี้ต้องมีสติค่ะ
ตามคลิปก็คือคุณพี่เขาจะเอาผ้าโพกหัว
คุณพี่คนที่มีผ้าโพกหัวเนี่ยนั่งริมเนี่ยเขาตั้งใจเห็นไหมคุณ
เขาตั้งใจมากแต่ขาเขาไม่รักเด็ก
นี่เดี๋ยวดูคุณพี่เขาเนี่ย
คือกีฬาชนิดนี้ขากับมือต้องสัมพันธ์กัน

มันก็จะทำให้สามารถกินแอปเปิ้ลที่ถูกแขวนเอาไว้ได้
แต่ว่าทำยังไงยังไงก็ไม่ได้สักที
แอปเปิ้ลลูกเดียวทำไมมันจะกินไม่ได้สักที

ลุ้นกันดูดีกว่าว่าพี่คนนี้จะกินแอปเปิ้ลได้สำเร็จหรือเปล่า
ยกที่สองก็ยังไม่สำเร็จ
คุณพี่มีปัญหาที่เก้าอี้หรือเปล่า
เอาผมว่าน่าจะเป็นปัญหาที่น้ำหนักด้วยหรือเปล่า
น่าจะมีปัญหาที่เก้าอี้หรือมีปัญหาที่คุณพี่คนนี้นี่แหละ

จะได้กินไหมเนี่ยคือยังไงคะคุณเวลาจะกินมันต้องยังไง
เกรงขาแล้วก็ยกขาอีกข้างเอาไว้
คือถ้าเกิดขาตกลูกมันจะลอยขึ้นไป

ขาเก้าอี้เขาต้องแข็งแรงนะคุณนะ
แล้วจริงแล้วสติหรือว่าการแยกประสาทต้องมานะ

นี่เขาตะวัดขาขึ้นทีละนิดใช่ไหม
ขึ้นขึ้นลงให้จังหวะของลูกแอปเปิ้ลมันแบบค่อยเข้าปากไป

แต่ละคนก็มีเทคนิคที่แตกต่างกันออกไป

อืม